ชาวบ้านเขาไปพบหัวกระโหลกมนุษย์

ยังเจอกระดูกชิ้นส่วนอื่นอีกเยอะเลยนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วครับ
คือช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจสภห้วยหลวงนะฮะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนพบโครงกระดูกมนุษย์

เจ้าหน้าที่รุดเข้าไปที่เกิดเหตุแล้วครับ
ก็พบโครงกระดูกกระจัดกระจายอยู่ในพงหญ้าเลยนะฮะ

เจ้าหน้าที่ได้เก็บใส่ห่อผ้าขาว
แล้วก็แน่นอนครับก็ต้องเอาไปพิสูจน์แล้วครับ
แต่เบื้องต้นบอกว่าเป็นกระดูกมนุษย์และเป็นผู้ชาย
น่าจะเสียชีวิตมาเป็นเดือนแล้วนะครับ
ทีนี้คนพบโครงกระดูกคนแรกก็คือคุณลุงสุพศแสงหมี
บอกว่ามาสูบน้ำเข้านาข้าวรดน้ำต้นไม้ที่เถียงนา
เอ้ามาเจอกระโหลกมนุษย์อยู่ตรงพื้น
ตกใจตอนแรกคิดว่าเป็นของเล่นที่หมาคาบ
มาดูไปดูมาเอ้ากระโหลกมนุษย์จริง
เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็เดินดูในพงหญ้า
พบโครงกระดูกมนุษย์ส่วนอื่นอีกเต็มไปหมดเลยนะครับ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งก็คือคุณยายสมบูรณ์ชัยมณี
พอรู้ข่าวนะว่าโอ้โหท้ายหมู่บ้านที่เถียงนา
เจอกระดูกมนุษย์เดินทางมาดูครับ
และมั่นใจว่าโครงกระดูกเหล่านี้
เป็นโครงกระดูกของลูกชายซึ่งหายตัวไปเกือบสองเดือน
ก็คือนายกิติศักดิ์ชัยมณีอายุ สี่สิบสี่ ปี
หายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับ

ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นต้องผ่าตัดสมอง
พอรักษาหายกลับบ้านกลายเป็นคนพิการทำงานไม่ได้
แล้วก็มีอาการลมชักบ่อยครั้งนะครับ
ลูกชอบเดินออกจากบ้านไปที่เถียงนาประจำเลย
ก่อนจะหายตัวไปลูกก็มีอาการลมชักกำเริบ
พอปฐมพยาบาลแล้วลูกออกจากบ้านหายไปนะครับ
พี่ชายขออภัยพอปฐมพยาบาลแล้วนะครับ
ตัวพี่ชายเนี่ยก็นำมานอนเล่นที่เถียงนานะครับ

ทีนี้เชื่อว่าตอนที่ลูกจะกลับบ้านคงหลงทาง
ไปสองวันแม่ก็เลยไปแจ้งตำรวจว่ามีคนหายว่าลูกชายหายนะครับ
แล้วก็แจ้งมูลที่กระจกเงาเพื่อที่จะช่วยตามหานะครับ

ตอนไปตักบาทนะก็อธิษฐานขอให้เจอลูกขอให้เจอลูก
และยังไปดูหมอดูซึ่งหมอก็บอกว่าลูกยังมีชีวิตอยู่
เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนจะกลับบ้าน
อกจากนี้ยังเคยฝันเห็นลูกกลับมาที่บ้าน
รวมทั้งมีญาติพี่น้องเคยฝันเห็นลูกชายสวมชุดดำกลับมาบ้าน
แต่ก็ยืนอยู่แค่นอกบ้านเช่นเดียวกันนะครับ
ฝันว่าเห็นมันขึ้นมามันสิโอ้ยบัดได้มันขึ้นมาแล้วเด้เนาะบักคิดว่าสั้นว่าแม่ว่า
เดินเข้ามาบ้านเหรอหรือยังไงที่ในความฝัน

ฝันเดินรอบบ้านแต่ไม่เข้าบ้าน

แม่ดีใจไหมหลังจากที่เห็นในความฝันที่เห็นลูกกำลังเข้าบ้าน ใจเนาะเมียขึ้นมาก็ออกมาหน้าก็เห็นผ้ามันกองอยู่คือเก่า ไปดูหมอเพิ่นก็ว่าเดี
คุณยายก็บอกเชื่อว่าวิญญาณลูกชายมาบอกนะ
แต่ไม่สามารถกลับเข้าบ้านได้ทีนี้ก็ต้องมีการเชิญวิญญาณแล้วครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับพ่อและแม่และญาติได้นิมนต์พระมาสี่รูป
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณบริเวณจุดเกิดเหตุจุดที่พบโครงกระดูก
แล้วก็จะมีการ นำโครงกระดูกเหล่านี้ถ้าพิสูจน์แล้วว่าเป็นลูกชายนะ

ส่วนคนในครอบครัวไม่มีใครติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิต
คาดว่าผู้ตายอาจจะมีอาการลมชักกำเริบ
ประกอบกับบริเวณที่พบโครงกระดูกช่วงวันเกิดเหตุ
ลูกชายอาจจะล้มและอาจจะจมน้ำจมท่า
แต่พอน้ำลดน้ำแห้งศพของลูกชายก็เน่าเปื่อยไปแล้ว

ส่วนตำรวจตอนนี้ได้ตรวจสอบเบื้องต้นและสอบปาก
คำคนในครอบครัวไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเป็นโครงกระดูกของนายกิติศักดิ
ที่หายตัวไปจริงนะครับ